เอาไหมเพื่อน เพื่อนสกิดเพื่อน
เพื่อนเพื่อนสะกิดเพื่อน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอามัน สกิดสกิด สกินนะสกินนะ

เขาส่งไปให้สมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราชตรวจสอบหน่อย
เป็นกลุ่มนักเรียนชั้นมปลายของโรงเรียนชื่อดังของ นครศรีธรรมราชครับเอาไหมเพื่อน
จากบ้องไม้ไผ่กันแบบแบบที่คุณผู้ชมเห็น
ผมไม่รู้จะบรรยายว่าความรู้สึกนี้มันเป็นยังไง
นะแต่เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแหละครับเพราะว่ายังเป็นเด็กเป็นเยาวชนกันอยู่
แต่เสพกัญชากันอย่างเปิดเผย ล่าสุดนายสันติพัฒน์โคจีจุน
ท่านเป็นศึกษาธิการจังหวัดนครศรีธรรมราช สั่งการให้สารวัตรนักเรียน
แล้วก็ชุดเคลื่อนที่เร็วไปตรวจสอบต้นต่อของคลิป
ก็พบว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับ
เป็นนักเรียนมัธยมไม่ได้เสพกันในโรงเรียน
แต่เสพกันที่บ้านของนักเรียนคนหนึ่ง
โรงเรียนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแม้ว่าไม่ได้อยู่ในโรงเรียนนะครับ
ท่านภูมิในการก็เรียกนักเรียนนะครับ
เรียกผู้ปกครองมาว่ากล่าวตักเตือนกำชับให้ดูบุตรหลานให้ดี
นะครับก็ไม่ได้ดำเนินคดีแต่อย่างใดครับ